คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงค่ะ
ชื่อว่าฟ้านะคะอายุยี่สิบห้าปีเธอเป็นนางแบบเป็นพริตตี้นะคะ
เป็นการตรวจร่างกายว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายจากอดีตแฟนนุ่มค่ะ
แต่ปัญหาคือเหมือนกับอดีตแฟนหนุ่มคนนี้ข่มขู่เธอ
อ้างว่ารู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้
เธอก็เลยต้องออกมาร้องสื่อนะคะนี่คือบาดแผลเนี่ยนะคะ
แล้วเธอก็มีหลักฐานคือใบตรวจร่างกายไปแจ้งความเลยค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับในบอยอายุสามสิบปีอดีตแฟนนุ่มของเธอ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนสิบสามมีนาคม
ตอนที่เธออยู่ที่บ้านพักของอดีตแฟนนุ่มอะค่ะ
กับแฟนทะเลาะกันเป็นเรื่องของความหึงหวง
แฟนนุ่มเอ่ยปากบอกว่าขอเลิก แต่ก็ยังทะเลาะกันต่อ
นุ่มก็พยายามยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือ
เธอก็เลยเปิดประตูห้องเพื่อเดินหนีนะคะ
แฟนนุ่มคนนี้อ้างว่าคือหน้าผากไปชนประตู
ก็เลยโมโหทำร้ายร่างกายเธอจนบาดเจ็บอะค่ะ
บีบคอเธอด้วยอะไรด้วยผ่านไปเป็นชั่วโมงอะ
ลูกพี่ลูกน้องได้ยินเสียงก็เลยรีบมาช่วย
แล้วก็มาห้ามจนฝ่ายชายใจเย็นลง
แล้วก็พาไปโรงพยาบาลนะคะ เย็บที่มุมปากเนี่ยนะ
สิบเอ็ดเข็มนะคะเพราะว่าเป็นแผลฉีกขาด
ริมฝีปากด้านล่างขวาแล้วก็ที่ริมฝีปาก
ฝั่งขวาด้านใต้ก็เป็นแผลเหมือนกัน
ฟกช้ำรอบตาซ้ายรอยฟกช้ำที่คอด้านขวา
กล้ามเนื้อบ่าซ้ายก็อักเสบนี่คือบาดแผลนะคะ
เธอบอกว่ายืนยันเลยว่าจะเอาเรื่องกับอดีตแฟนหนุ่มคนนี้ให้ถึงที่สุด
เพราะว่ามีการอ้างว่ารู้จักกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ไม่กลัวหรอกกฎมงกฎหมายอดีตแฟนหนุ่มอ้างกับเธอแบบนี้นะ
เธอก็เลยบอกว่าเธอก็ไม่ได้อะยังไงก็ต้องเอาเรื่องอะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าอดีตแฟนหนุ่มคนนี้จะกลับมาทำร้ายร่างกายเธออีกหรือเปล่า
แล้วก็อยากจะให้บทเรียนกับผู้ชายคนนี้ด้วยว่า
ไม่ใช่ว่าคุณจะมาทำอะไรกับผู้หญิงก็ได้นะ
คบกันมาเกือบปีทำไมถึงมาทำแบบนี้กันได้ลงคอนะคะ
บอกเลยว่าพอหลังเกิดเรื่องเก็บเสื้อผ้าข้าวของออกจากบ้านแฟนนุ่มเลย
กลับไปบ้านตัวเองเลยที่คลองสี่ปฐุมธานี
แต่ปัญหาคืออดีตแฟนนุ่มยังพยายามติดต่อหาเธอ

ขอให้เรื่องจบ ไม่เป็นคดีความได้ไหม เดี๋ยวจ่ายเงินให้
เธอเลยบอกว่างั้นเอามาสิสี่แสนค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรนั่นนู่นนี่
ฝ่ายชายบอกโอ้โหไม่ให้หรอกไปรีดไถเขาเหรอนี่ค่ะ
เธอเลยบอกว่าโอ้โหดูสิแบบนี้เหมือนกับฝ่ายชายไม่สำนึกผิด
ไม่ยอมขอโทษด้วยซ้ำวันนี้เธอเลยตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีเลยก็แล้วกัน
เมื่อวานประมาณห้าโมงเย็นค่ะเขาเหมือนโทรมา ข่มขู่ว่า
ถ้าคุณไปแจ้งความก็ยังไงก็เป็นทะเลาวิวาสนะช่วยเล่าให้เขาฟัง
ช่วยเล่าให้ตำรวจฟังให้ถูกต้องด้วยว่าคุณทำร้ายผมก่อน
เราก็เลยตอบไปแค่ว่าก็ให้ตำรวจเป็นคนตัดสิน
แล้วผมก็คุยกับผู้การแล้วผมก็ไปสอนอมาแล้วมันแค่ทะเลาวิวาท
เมืองต้นนะคะตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกอดีตแฟนนุ่มผู้ถูกกล่าวหามาให้ปากคำนะคะ
เดี๋ยวก็จะมีการพิจารณาในการดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ ท่านผู้ชมครับ